สวัสดีนะพี่น้อง
สวัสดีด้วยคนนะคะ
มาฟังฉันร้องลิเก

เห็นท่องอยู่นานไม่ได้ล่ะ โอ๊ยเกือบลืม
เอาล่ะตลอดข่าวในวันนี้ก็เจอกับพวกเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ

ใช่แล้วตลอดข่าววันนี้

ที่เปิดด้วยการรำลิเกแล้วก็ร้องลิเกแบบนี้เราทั้งสองคนอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวไป
ดูมือ อาชีพกัน เดี๋ยวไปดูมืออาชีพกันเขาทั้งร้องทั้งรำลิเกแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวไปด้วยนะครับที่จังหวัดนครปฐมครับ อาจจะเสียงหลงๆบ้าง
อยากร้องลิเกบ้าง

เอาล่ะไปดูนี่ดีกว่าลีลาการร้องเพลงแล้วก็ลูกคอของพี่คนนี้
เขาบอกว่าไม่แพ้นักร้องลูกทุ่งเสียงทองเลยทีเดียว
สำหรับนายสนอแสงมณีอายุ ห้าสิบสี่ ปีอดีตพระเอกลิเกที่ผันตัวไปเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้โหบอกเลยว่ามีลูกค้าแวะเวียนไปซื้อกันตลอดทั้งวันเลยทีเดียว
นายสนอเล่าว่าสมัยก่อนเป็นพระเอกลิเกของคณะเสน่ห์แสงมณี
ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นคณะของคุณพ่อ
ล่วงเวลาผ่านเลยไปเขาบอกว่าช่วงนี้ลิเกไม่ค่อยได้รับความนิยมเหมือนในอดีต
ประกอบกับเศรษฐกิจย่ำแย่ทำให้ไม่มีคนมาจ้างงานครับ
เขาเลยต้องไปทำงานรับจ้างนานถึงเจ็ดปีก็เริ่มที่จะเก็บหอมรอมริบได้ก้อนหนึ่ง
มาลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวบนรถซาเล้งตระเวนขายไปเรื่อยทั้งแหล่งชุมชน
หมู่บ้านที่คนอาศัยอยู่มากและตามวัดวาอารามที่มีคนไปทำบุญนะครับ
แต่ก็ยังไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่เพราะว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวหลายร้านไง
ไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าหากใส่ชุดลิเกขายก๋วยเตี๋ยวคงจะช่วยดึงดูดคน
แล้วก็ให้ความสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ส่วนรถเนี่ยก็ต่อลำโพงติดไมโครโฟนแล้วก็เอาไว้ร้องเรียกลูกค้า
โดยตกแต่งรถซาเล้งด้วยเครื่องระนาดจะได้รู้ว่าเป็นลิเกเก่า
ปรากฏว่าหลังจากทำแบบนี้โอ้โหได้ผลตามที่คาดเอาไว้
มีคนเข้ามาคุยแล้วก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวเพิ่มมากขึ้นครับ
อาชีพนะครับ เมื่อก่อนก็เล่นลิเกอยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาชุดเก็บไว้ทำไมในเมื่อเราเล่น ไม่ได้แล้วไม่มีคนหา เพราะมีอายุเยอะ ก็เอามา แต่งอย่างนี้ดีกว่า มาขายของจะได้ไม่พังไปเปล่าๆ เป็นไงล่ะลวกก๋วยเตี๋ยวไปวับแวบวับแวบแสงมันส่องตา เออ

นายสนอยังบอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ค่อยได้เห็นการแสดงลิเกกันแล้ว
จึงอยากอนุรักษ์ไว้และไม่อยากให้ใครคิดว่าลิเก
จะต้องอยู่เฉพาะบนเวทีเท่านั้นนะ
หากใครสนใจจะชิมก๋วยเตี๋ยวลิเกก็สามารถเดินทางไปได้นะครับ
วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ
ซึ่งช่วงบ่ายนะครับก็ตะเวนไปขายตามหมู่บ้าน
เขาบอกว่าราคาเริ่มต้นที่ชามละสามสิบบาทถูกนะ
แล้วก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ต้มยำและก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ใครสนใจติดต่อไปเลยนะครับมีหมายเลขโทรศัพท์ให้ด้วย
ลองโทรไปสอบถามกันดูว่าพี่แกอยู่ตรงไหนในช่วงเวลาแบบนี้
บอกหมายเลขโทรศัพท์กันให้เรียบร้อยติดต่อกันไปได้

เป็นการสร้างจุดสนใจจุดเด่นให้กับลูกค้าที่มาซื้อจาก
ปกติแล้วเราเคยทานก๋วยเตี๋ยวแบบธรรมดาทั่วไป

เวลาเสิร์ฟก็คงจะร้องลิเกมาด้วย
เส้นเล็กต้มยำ มาแล้วจ้า
เอออะไรประมาณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเก๋ค่ะ
เพราะว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าด้วยแล้วก็ทำให้ลูกค้าสนใจ
ลูกค้าก็จะได้ติดไงว่ารสชาติก็อร่อยร้องลิเกก็เพราะนะคะ
แล้วที่สำคัญคุณสังเกตไหมเขาตกแต่งร้านทุกอย่างให้มันเป็นเกี่ยวกับ
เหมือนลิเกหมดเลย ก็เหมือนโรงลิเกย่อม
เขาจะวางบนพานก่อนทีนึงดิฉันแอบสังเกตเห็นเหมือนกัน

มีรับชมจากต่างประเทศด้วยทักทายกันมาขอบคุณมากเลย
และที่สำคัญอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มาหน่อย
มาคุยกับเรากันหน่อยนะคะเป็นกรอนก็ได้
เออให้เข้ากับแบบว่าภาษาไทยนิดนึง

เราก็ขอแบบทักทายกันมาเป็นคำกรอนเล็กน้อย
ก็ร่วมจัดรายการร่วมไปกับเราได้นะครับ
เอาล่ะมาทานของขาวแล้วพาไปทานของหวานกันต่อเลยแล้วกันนะคะ
ใครหลายคนชื่นชอบมากสำหรับข้าวหลาม
แต่คราวนี้จะพาไปทานข้าวหลามมะพร้าวอ่อน
คือข้าวหลามเนี่ยไม่ได้อยู่ในกระบอกไม้ไผ่แล้ว

แล้วก็เป็นมะพร้าวอ่อนทั้งหอมทั้งหวานทั้งมัน
จะน่ารับประทานขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมกันค่ะ
ไอเดียการทำข้าวหลามมะพร้าวน้ำหอม
อายุ สี่สิบสอง ปีหรือพี่มะปราง
ที่กำลังโชว์วิธีการทำข้าวหลามมะพร้าวน้ำหอม
อย่างพิถีพิถันภายในบ้านตำบลคลองขนาก
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
ด้วยการปอกมะพร้าวทำความสะอาดลูกมะพร้าวบริเวณที่เป็นกะลา
ก่อนจะตัดส่วนหัวของกะลามะพร้าวให้มีฝาเปิดแบบนี้ล่ะค่ะ
นำไปผึ่งแดดให้แห้งก่อนนำไปนึ่งให้มีความหอมของเปลือกกะลา
จากนั้นก็นำเนื้อมะพร้าวน้ำหอมที่ได้ไปมูลกับข้าวเหนียว
ที่ผ่านการผสมกับเผือกและถั่วดำแล้วบรรจุลงไปในลูกกะลามะพร้าวน้ำหอม
ก่อนจะนำไปอบให้สุกจนมีกลิ่นหอมได้ที่ก็จะออกมาหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
คุณพี่มะปรางบอกว่าได้ดัดแปลงสูตรต้นตำรับข้าวหลามมาจากบรรพบุรุษ
ก่อนจะนำไปต่อยอดให้เกิดไอเดียกระฉูดอย่างที่เห็น ที่สำคัญยังใส่ใจ
ในเรื่องของการเลือกวัตถุดิบ โดยเฉพาะมะพร้าวน้ำหอมอย่างดี ที่คัดสรรมาจาก
อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี และอำเภอบ้านแพ้ว

ข้าวหลามมะพร้าวน้ำหอมกำเนิดมาจากราชบุรี อากงอาม่าทำมา

เราก็เอามาต่อยอดทำเพิ่มหน้าขึ้นมาเป็นหน้าเผือกหน้า
งาดำหน้ากระชี แล้วก็สังขยา แต่ทำในลูกมะพ

ซึ่งมีเนื้อมะพร้าวน้ำหอมเข้าไปด้วย เวลาทานมันก็จะหอมแล้วก็จะมีเนื้อมันๆ ตลาดตอบรับดีค่ะ ตอนนี้ก็มีลาวมาทำสัญญาไว้แล้ว แล้วก็ประเทศจีนทำสัญญาไว้แล้ว แล้วก็มีส่งออกไปแล้วสองรอบ
นอกจากนี้เจ้าของไอเดียยังบอกอีกว่า
ภูมิใจที่สามารถนำไอเดียนี้ไปต่อยอด
จนสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
และครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
และกำลังจะมีข่าวดีในการขยายพื้นที่การผลิต

ที่พร้อมรองรับการผลิตข้าวหลามมะพร้าวน้ำหอม
เพื่อวางจำหน่ายตามร้านสะดวกซื้อ
และผลักดันให้กลายเป็นสินค้าโอท็อป
ส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยค่ะ
โดยร้านได้จำหน่ายข้าวหลามในชื่อว่า
มังกรข้าวหลามมะพร้าวน้ำหอม
ซึ่งราคาขายอยู่ที่ลูกละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
ส่วนราคาส่งออกในต่างประเทศนั้นอยู่ที่ลูกละ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น
ทานง่ายกว่าข้าวหลามแบบธรรมดาเยอะเลยใช่ไหม

ตั้งหนึ่งร้อยหกสิบบาทถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเลยนะคะ

เอาล่ะไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวยังมีเรื่องราวของอาหารให้ได้ติดตามรับชม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกันแต่จะเป็นที่ไหนมาติดตามกันนะครับ